ไปดูอีกหนึ่งเหตุค่ะกรณีที่เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปว่า
มีผู้ชายคนนึงเขาเป็นผู้จัดการบริษัทขนส่งสินค้า
แล้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งไปก่อเหตุคือจะไปรักทรัพย์นั่นแหละ
แล้วไปยิงผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีกับแฟนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักษัพเนี่ยนะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศขณะที่ตำรวจคุมตัวนายทัศน์
คมศรีจันทร์อายุสามสิบสามปีที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เห็นไหมคะคือชาวบ้านญาติที่มารุมดูการทำแผนเนี่ย
ก็ยังกรีดร้องคือด่าทอไม่พอใจค่ะ
เพราะว่านายทัศน์ไปก่อเหตุยิงนายปรัชญาประสงค์ผลวัยสิบเจ็ดปี
กับแฟนสาวก็คือนางสาวจิระนันวงขุมเงินจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
เมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นี่คือเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
นายทัศน์ก็รับสารภาพค่ะบอกว่าผมเนี่ย
เป็นผู้จัดการบริษัทขนส่งสินค้า

แต่ว่าเงินไม่พอใช้จ่าย
ทีนี้ก็เลยไปยักยอกเงินของออฟฟิศเนี่ย
มาใช้จ่ายส่วนตัวประมาณแสนนึง

ก็พกเป็นปืนปืนบีบีกันนะคะ
ดัดแปลงแล้วก็บรรจุกระสุนไป

คือยกทีวีไปไว้ที่รถ
แล้วตอนที่กลับเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินอีกรอบนึงเนี่ย
ไปเจอนายปรัชญาวัยสิบเจ็ดปี
ก็เลยต่อสู้ยื้อแย่งปืนกันแล้วปืนลั่น
ทีนี้พอปืนลั่นไปโดนศีรษะนายปรัชญา
ก็ตกใจแล้วแฟนนายปรัชญามาพอดี
เลยต้องการที่จะแบบเขาบอกว่าทำปืนลั่นอีกทีนึง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็วิ่งออกมา
พอตอนเช้าเนี่ยก็ไปทำงานตามปกตินะคะ

หลังจากนั้นตำรวจพอจับกลุ่มตัวได้ก็ทำแผน ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งดำเนินคดีต่อไปนะคะ